สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ อุ้ยเสียงเสียงหล่อ ให้เยอะ สเทล อะไรสเทล สมาร์ทสเทล สด เมื่อกี้นี่ไง

เสียงหนุ่มหล่อทำไมนิสัยหนุ่มไม่

ยุงอย่ากัดเยอะนะ แหมกัดซะแบบเส้นลงเส้นเลือดแตกนะ นิสัยไม่ดี

ประจานอะ แล้วก็ถามเป็นห่วง

ใจร้าย โอ้ยหลายอย่าง อ่านข่าวสิ ทำไมไปฉีดโบท็อกมาอีกแล้ว หมอเขาไม่ให้หยุด
หมอเขาไม่อยู่ที่ฉีดบ้างเหรอ?

ทำไม ขาดไม่ได้เนอะ ขาดไม่ได้
เอ้าไปเรื่องแรกวันนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าตอนนี้
ทางกศชได้มีการแถลงมาแล้วนะครับว่า
ทั้งหมดเจ็ดช่องด้วยกันนะครับ
เมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งในวันนี้เนี่ยนะฮะ

กศชได้มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่า
ยื่นเรื่องขอคืนใบอนุญาตแล้ว
มีสาม Family นะครับช่อง สิบสาม
สรุปแล้วคือช่องเด็กและเยาวชนคืนหมดทุกช่องเลยนะครับ
นั่นก็คือนาวเดิมนะครับช่องนาวเดิมนะครับ
สำหรับช่องที่เหลืออยู่ทั้งหมดสิบห้าช่อง
กลุ่มทุนใหญ่ที่ยังเป็นเจ้าของสองช่อง
ก็คือกลุ่มของครอบครัวในแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถนะครับ
ก็คือเจ้าของเครือธุรกิจโรงพยาบาลกรุงเทพ
แล้วก็ถือประมาณครึ่งหนึ่งในช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ

จะมีโอกาส คืนสองใบล็อต

เท่ากับตอนนี้เราจะได้ดูทั้งหมดสิบห้าช่องจากนี้ไปเลย
ใช่จากนี้ไปก็จะเหลือสิบห้าช่องนะฮะ
ในการที่จะต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ถ้าสมมุติดูปัจจุบันช่องใหญ่จริงแล้วช่องใหญ่ก็ยังอยู่กันครบหมด
อยู่ครบแต่ว่าไม่มีใครดูดูไม่ครบดู
สาระความบันเทิงก็จะได้มากขึ้นแน่นมากขึ้น
แต่ว่าผมเชื่อว่าการต่อสู้กำลังเริ่มขึ้นแบบเต็มที่แล้วตอนนี้
แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าทีวีดิจิทัลของเราเนี่ย

จะทำให้คนทีวีของเราตกงานประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย คน

น่าจะมากกว่านั้นแล้วเพราะว่าเฉลี่ยช่องหนึ่ง

แต่ก็เราก็ต้องดูกันต่อไปแต่หลายคนก็ถามว่า
เมื่อทีวีดิจิทัลพวกนี้คืนปุ๊บแล้วเนี่ย
มันก็จะไปเพิ่มสัญญาณในช่องอีกหน่อย
แต่ก็ต้องไปดูว่าไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้รายการทีวีพวกนี้

เหมือนกับเราทำทีวีก็ต้องแข่งกับออนไลน์กันมากขึ้น

เอาตามความสะดวกของคุณผู้ชม

คุณผู้ชมก็มีทางเลือกมากขึ้น
พวกเราก็คนทีวีอะเนาะนะฮะ

ถ้าวันนี้จริงแล้วสอสอไปรายงานตัว
ที่กรกตเนี่ยเกินทะลุครึ่งไปแล้วเกือบครบแล้วล่ะ
สำหรับการที่รายงานตัวว่า
เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง

แต่ที่สื่อทุกสื่อจับตามองที่สุด
คือคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ซึ่งคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย
ก็น่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อย่างที่เขาบอกว่าแบ่งคั่วกันไปมาสองคั่วแล้วเนี่ย
พลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะมีคะแนน

ถ้าพักพลังประชารัฐนะฮะร่วมมือกับพักประชาธิปัตย์
พักภูมิใจไทยพักชาติไทยพัฒนา
แค่สี่พักนี้ก็ได้สอสอแล้วก็มีพักเล็กพักน้อยอีกสิบกว่าพักเนี่ย
ก็ถือว่าก็อยู่ได้ก็จัดตั้งรัฐบาลได้

คุณมดดำคะแล้วที่มีข่าวว่าเอ่อ

แต่เมื่อจัดสรรทั้งหมดโอเค
มีทั้งพักประชาธิปัตย์เขาก็ได้มาห้าสิบกว่าคน

ทำไปทำมาเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยที่มารวมกับพักพลังประชารัฐ
ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยหรือชาติไทยพัฒนาเนี่ย

เพราะไม่ยอมคลายกระทรวงหลักเช่นกระทรวงเศรษฐกิจพาณิชย์

รับว่าอันนี้แหละอาจจะไปไม่ถึงฝันหรือเปล่า
กรณีดังกล่าวเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลฮะ
ที่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสชเนี่ย
จะลงมาเกลี่ยจัดสรรตำแหน่งใหม่หมดเลย
จากเดิมที่คุณสมคิตจตุศรีพิทักษ์ตอนนี้ก็ได้ควบหลายตำแหน่งเหมือนกัน

เป็นรองนายกแล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมุติจะพูดจริงคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ย
ก็เป็นผู้จัดการรัฐบาลด้วยเนาะ
เขาบอกมีการกำหนดโคต้ากระทรวงหลักไว้แล้ว

แต่หลังจากผ่านการเลือกตั้งสถานการณ์ต่างเปลี่ยนไป
พลังประชารัฐเนี่ยที่สำคัญไม่ได้เสียงไม่ได้เสียงเยอะ

จึงจำเป็นจะต้องไปเดินหาพักร่วมถูกต้องไหมฮะ
เพื่อขอเสียงสนับสนุนให้คะแนนเกินสองร้อย

แต่ตอนนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบแปดเพราะว่าขาดไปสองคนเพราะฉะนั้น

ก็จะบริหารประเทศได้
แต่แหล่งข่าวจากภักดิ์พลังประชารัฐเขาบอกว่า
นอกจากนี้นะฮะพบเงื่อนไขอีก

ปลกเงื่อนไขให้พักการเมืองต่างเนี่ย
ไม่ตอบรับในการร่วมพลังกับพลังประชารัฐคือ
เขายอมรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเอาง่ายๆเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะฮะแล้วก็ แต่ขนาดเดียวกันอีกสองคนที่เวลาเราจะเห็นเออ
พลเอกประยุทธ์เราจะต้องเห็นพลเอกประวิทย์บิ๊กป้อม
เราจะต้องเห็นคุณอนุพงศ์

แล้วก็แต่ขนาดเดียวกันเนี่ย

ที่ไม่เอาพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกเนี่ย

แล้วก็พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
แล้วก็บุคคลอื่นที่มาจากคอสช.

เพราะว่านี่เป็นรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งแล้ว
โดยเฉพาะพลเอกประวิทธิ

เพราะหนึ่งตอนนี้ท่านโดนโจมตีเยอะเหลือเกิน
ท่านนั่งก็หาว่าท่านนั่งหลับ

เขาบอกว่าตอนนี้พลเอกประวิทย์เนี่ย
กึ่งน่าสงสารกึ่งโดนจับผิด

เอาตรงนะเป็นที่วิภาควิจารณ์ในกวง
กว้างในสังคมโดยเฉพาะสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย

เพราะสวสองร้อยห้าสิบคนที่จะไปยกมือเลือกนายกเนี่ย
มาจากการสัญหาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ก็เลยเกิดกระแสต่อต้านพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรแรงขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่าตอนนี้กระแสสังคมเขาก็เลยพูดว่ามันเป็นระบบพวกพ้องหรือเปล่า
ที่นำบุคคลในคอสชเนี่ยสนชสปทสปชสปชเนี่ยรวมทั้งระบบ
เอาง่ายพี่น้องมาเป็นสวสัญหาเพื่อสืบทอดอำนาจ
อีกห้าปีสอสออยู่แค่สี่นะฮะ

ในแง่ดี ดิ้นต้องโดน

ผัดไทย เราวิเคราะห์นิดนึงในฐานะเราอยู่มานาน

แต่ก็เหมือนกับจะมีคนไปขุดคุยว่าเฮ้ยเราตั้ง
เมื่อวานเราเล่าไปแล้วเนี่ยเจ็ดหมื่นหนึ่งมันจะต้องได้สอสอหนึ่งคน
บางพักสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นมันได้มาได้ยังไง

แต่ถ้าเลือกใหม่ก็เตรียมแต่งตัวออกจากบ้านไปเลือก
ถ้าเป็นเขาเรียกว่าให้ความร่วมมือที่ดี

หน้าที่คนมนุษย์เรามีค่าเท่ากับหนึ่ง

ไม่ได้แล้วเนี่ยขยับได้น้อยน้อย

ปะปายนะฉันไม่พูดสักคำนะ

ปุ่นนะคะก็เกิดห่าง

ดีมากครับ ฮะ นี่

นางจะบวชนะโคโย

มาเดี๋ยวกลับมา
เก็บพุง

ได้ยินไหมเหมือนกับคนมาด่าเราว่าเออเนี่ย

เขาบอกว่ามันจะทำยังไงดี

ก็มันเป็นคำเปลย เป็นคำเปลย

คนกระบี่คุณแกรนจินดายุสามสิบหกปีเนี่ย
ซึ่งไปผ่าตัดทำศัยกรรมจนหน้าเนี่ย
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
คุณดูเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
สร้างความฮือฮักให้กับคนในสังคมมาก
เนี่ยนางเคยเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง

ก็แต่งงานกับสามีอยู่กินกันมาจน
ได้ลูกเป็นฝาแฝดด้วยนะ นะ เออ

คนเดิมก็ที่บอกนี่ไง

คือตอนแรกก็ทำเป็นพนักงานออฟฟิศ

เวลาที่ออกไปเจอผู้เป็นมันก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะ
แต่เมื่อมาเปิดธุรกิจส่วนตัวปุ๊บ

ผัวก็เริ่มตีตัวออก ห่าง นะ กัน ใช้ แล้ว อุ้ย อุ้ยอะไร น่ะนั่นนั่นนั่น อะไร เนี่ย โอ้ยหนุ่ม ใจเย็น หนุ่ม ใจเย็น

กัญชัยแตงโมโอ้มัน มันก็คือเออแตงโม

หนุ่ม อ่านข่าวอยู่อีผี อะไร
ก็ดูคุณดูสิเขาถ่ายรูปอย่างนี้
แล้วก็เรื่องไปทำศัลยกรรมจากถูกเพื่อนๆบอกว่าไงบ้าง

สามีก็ไม่ยุ่งด้วย
สามีก็ขอแยกตัวเพราะว่านางเปลี่ยนไป

นางก็ติดต่อโรงพยาบาลอยู่หลายแห่ง

ถ้าทำปุ๊บแล้วมันเกิดไม่สวยอย่างนี้

ไปรู้จักอาจารย์หมอท่านหนึ่ง

เพราะนางเป็นโรคตับอักเสบบี

ถูกนางเป็นโรคตับอักเสบบีนางเป็นโรคภูมิแพ้ซึ่งตับอักเสบบี
ในการผ่าตัดเราไม่รู้ว่าเลือดเนี่ยมันจะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่ในที่สุดหมอบอกเอาละเมื่อคุณพร้อมจะทำหมอก็จะทำให้ โดยเริ่มทำตั้งแต่เดือนตุ

นางใช้เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท

นางเคยน้ำหนักสูงถึงเจ็ดสิบกิโล
ปัจจุบันน้ำหนักนางเหลือสี่สิบเก้ากิโล

ก็ไม่รู้คือนางก็บอกนางใช้วิธีลดความอ้วนเอาด้วย
นะแล้วเขาถามว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนเป็นคนละคนไปแล้ว

ก็ไม่รู้นางก็บอกว่านางต้องทำเพิ่มอีกนิดหน่อย
อยากแต่ไม่อยากจะเสพติดศัยกรรม
เหมือนคุณนายม้าอย่างนี้เรียกว่าเสพติดไหมอย่างเออเออเสพติดสิ

นางบอกนางอยากจะทำครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง

คิดนะ

ซึ่งก็ต้องยอมรับนะนางก็เอากู้มาได้ขนาดนี้

ขอให้คุณไปดูให้ดีแล้วกันว่าเขาไม่ได้สนับสนุนนะ

เพราะว่ามันไม่มีใครมารับผิดชอบเราหลังจากที่ทำหรอก
พี่ว่าน้องก็หน้าตาโอเคแล้วตอนนี้ทำมาดีแล้ว

จริงติดต่อไวรัสตับอักเสบนั่นแหละคือสาเหตุที่ตอนแรกทุกโรงพยาบาลก็ก็เหมือนแบบว่า

ก็เป็นหมอไทยด้วยไม่ใช่หมอเกาหลีนะฮะ
หมอไทย เก่ง พี่ผัดเป็นรักษาการอยู่รองประธานเสพติดศัลยกรรมแห่งประเทศไทยว่าไงคะ เออแม่ไม่เคยเสพติดศัลยกรรมเลยลูก ประธานใหญ่คือมา รองประธานคือรักษาการอยู่ แม่แม่เป็นประธานฝ่ายเติมเต็มลูก ไม่แต่อย่างอย่างพี่
ขัดเราแค่แค่แค่ฉีดเนาะอย่างฉีดอย่าไปเรียกว่าศัลยกรรมเหอะ ใช่ไหมอย่างฉีดอย่างเลเซอร์มันก็เหมือน
อนกับกิน วิตามินมัน ก็เหมือนกับกิน วิตามิน อืม ไม่ใช่หรอกอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ ศัลยกรรมศัลยกรรมมันต้องผ่าต้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เสริมความงาม เป็นเสริมอะไรอย่างเงี้ยใช่ เก่ง ใช่ก็ไปหมดเลย ผิวนุ่ง ผิวห น้า ไม่ใช่แต่มันต้องมีผ่า เนาะอืมเอ้ยแต่อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่าผิว หน้า ผิวหน้าน้องก็ด้วยนะ ไปหมด เลยอืมดูสิ before after ไม่ ผิวหน้าอาจจะใช้แอปพลิเคชันได้
แต่หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนเป็นคนละ คนเลย คุณ แม่ที่เปลี่ยนคือคือคางเลยคางคือจิ้วมากคือคือวีมาก ฉัน ฉันว่าดูด วีเลยค่ะ
ไขมันตรงแก้มไง ดึงใช่ไหมแล้วก็มีมีดึงมีดึง ต้องดึงต้องดึงนะ ส้มสองมะนาวหนึ่งไหมส้มสองมะนาวหนึ่ง ส้มสองมะนาวหนึ่งส้ม

ต้องออกกำลังกายด้วยเปล่าวะ เนาะ ใช่ไหมล่ะ ออกสิ เอาไปอีกเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวก่อนเขาหน้าอกใหญ่ขนาดนี้
มันตอนเวลาจะนอนนอนยังไงวะ ทำไมล่ะ เขาก็นอนได้สิ เขาไม่นอน มันหายใจไม่ออกนะหนุ่มนะอกใหญ่
มันนอนแล้วมันอย่างเงี้ย พี่เคยมีอย่างนี้หรือเปล่าพี่ไปรู้ได้ยังไง ฮะ อย่างนั้นคุณไม่ต้องไปถามอีกคนนึงสมาชิกร่วมคุณปณิตา น้องหนิง ก็เขาเขาพี่หนุ่มพี่หนิงเขาเอาออกแล้ว ใครอ๋อน้องหนิง หนิงมีหน้าอก อ๋อเอาออกแล้ว ของหนิงก็ทำพิเศษ ไม่ นางเอาออกแล้วไม่ใช่เหรอ
เวลานอนนางบิดออกได้ปุ๊บปุ๊บ อีบ้า อ๋อปลิ้นปลิ้น บิดออกมาได้ ไม่มันทำใหญ่ๆก็บอกในอนาคตมันมีปัญหานะ ไม่ไม่แน่บางคนก็อยู่ได้ยาวเลย
เกือบเดือนเนอะ โอ้ยนางเสียจริงๆ นาง จริงเหรอ
เสี้ยจริงนางเสี้ยเหมือนจริง งั้นขอให้เที่ยวนี้กลับมา สวยนมคุณแม่สวย
สวยไม่ผิวคุณแม่เขาดี
เป็นคนผิวสะอาดคุณแม่เป็นคนที่แบบ

นี้ไม่ได้นะต้องจับตรงนี้ เพราะนมอยู่ตรงนี้ ห้อยไว้นี่ จับนี้ ทำไมฮะ มันชั่ว ชั่ว เธอชั่ว จับเอ้าไม่เห็นมีอะไรจับตรงนี้อ๋ออยู่นี่

นะไม่ใช่วัว เออเอ้าไปเรื่องของนาคบ้างนาค
ปกติแล้วก่อนบวชนาคเนี่ยเขาจะต้องแบบเออนั่ง
อันนี้ก็ไม่ถึงพื้น อยู่บนเวทีทำอะไร

วันนี้คือเข้าวัดนะเธอ ใช่สิ ที่วัดเหรอคะ ที่วัด
เหรอแทนที่จะมีขบวนแห่โอ้ ไม่กองยาวแล้วใช่ไหม เออนี่นี่นี่นี่ เนี่ยนะ
ครับคือจากกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อโซเชียลนะครับเขาได้มีการแชร์ภาพชายคนหนึ่ง
บนรถกระบะนะครับที่ติดเครื่องเสียงก็เรียกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
เป็นกระแสกันไปนะฮะถึงความไม่เหมาะสม โดยวัดแห่งนี้เนี่ยครับ
ไปเกิดเอ่อที่ไปเกิดที่วัดที่สงขลา วัดแห่งที่สงขลาโดยผู้สื่อข่าวนะครับก็ลงไปที่พื้นที่นะฮะ อืมอืม
ไปหาเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวซึ่งท่านก็ไม่ขอเปิดเผยตัวนะครับ
เจ้าอาวาสบอกว่าหน้าคนดังกล่าวเนี่ยปัจจุบันก็บวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งนี้จริง
แต่ขอให้จบเรื่องนี้เถอะโยมนะไม่ต้องการให้ขยายความเป็นเรื่องใหญ่โต
เพราะมันส่งผลดีกับมาไม่ดีกับใครเลยในวัดเนี้ยนะฮะก็เรียกว่าทั้งพุทธศาสนาเองก็
คือกับพระรูปที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว
ท่านก็ยอมรับว่าทำไปโดยไม่รู้เท่าไม่ถึงการท่านบอกอย่างนี้
และขณะนี้เนี่ยก็ตั้งใจจะบวชเรียนแล้วก็ศึกษาธรรมท่าน
รู้สึกผิดเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะทำไปด้วยอารมณ์ที่
คึกขนองและความสนุกสนานในขณะนั้นพร้อมกับขอโทษทุกคน
ที่ทำให้เกิดภาพที่ไม่เหมาะสมขึ้นเจ้าอาวาสก็เล่าเหตุการณ์
ให้ฟังต่อนะบอกว่าไอ้คลิปที่ปรากฏขึ้นเนี้ยนะฮะก็เป็นงานบวชนาค
เมื่อคืนวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งจัดขึ้นบริเวณศาลา
เนกประสงค์นอกวัดนะฮะแต่ในคืนนั้นเนี่ยท่านเองเนี่ยติดกิจ
นิมนต์ไม่ได้อยู่ที่วัดมาทราบทีหลังก็ยอมรับว่ามันไม่
เหมาะสมจริงนั่นแหละ ส่วนที่สังคมตั้งคำถามว่าผิดไหมเรื่อง
นี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ผิดนะเพราะว่ายังเป็นแค่นาคไม่ได้
เป็นสงฆ์แล้วก็ไม่ได้ห่มเหลืองเพียงแต่ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่
เหมาะสมที่ไปแสดงพฤติกรรมแบบนี้เท่านั้นเอง อืม อืม บางทีเขาอาจจะ
อยากจะ entertain แขกเนาะที่มาเนาะ โคโยตี้นะเต้นนะคุณไม่ทำชอบนี่ ฮะว่าไม่เอาสิเธอจะไป
ดูทำไมโคโยตี้เต้น ผมเห็นคุณโอ้ผมเคยพาคุณไปดูคุณตา
ค้างเลย ทำไมอะอยากเต้นเหรอ ไมเกรน ไมเกรนแดก ตายไม่ไหวละฉันไม่ไปเที่ยวหนุ่มกัญชัยอีกแล้วไม่ไหวอะ มันเสื่อม คุณ คุณต้องไป คุณต้องไปดู หนุ่มเที่ยวแบบ นั้น
บ้างว่าเป็นยังไง คุณแม่เดี๋ยวมีแขกรอพบข้างนอกนะคะ อุ้ยพูดพูดได้ไหมคะ บอกไม่ได้เอ้ยคนคนดูตื่นเต้นแล้วล่ะ ใครคะ ใครกัน ใครคะ ไม่ใครอะ ใครมาใครมาเชิญขึ้นมาสิ ฮะ เชิญขึ้นมา สิใคร เชิญขึ้นมาสิ อะไร คะ ใครมา อ้าวสุ
สัปดาห์แบบนี้นะฮะหลายคนวางแผนไปเที่ยวกันแล้ว
และเวลาที่คนไทยไปเที่ยวรู้ไหมว่าส่วนใหญ่เขาชอบทำอะไร

คุณหนุ่มฮะเขาชอบเสี่ยงดวงกันไงฮะ

เที่ยวที่ไหนก็ต้องแวะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ
ยิ่งปั๊มน้ำมันนี่ขายกันเพียบ
เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนนั้นต้องแวะไปเสี่ยงโชค
ถูกต้องเราก็เลยมีวิธีการลุ้นเสี่ยงโชคง่ายกว่านั้น
หยิบมือถือของคุณขึ้นมาฮะอ้าว
กดเลยดอกจันทร์ห้าห้า ศูนย์ ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ห้า ศูนย์
แถมกดได้ทุกวันที่หนึ่งนะฮะถึงยี่สิบห้าของทุกเดือนเลย

กดตั้งแต่วันนี้ไปถึงเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะฮะ
ดทุกเดือนลุ้นโชคทุกเดือน

คุณต้องอ่านค่ะงานนี้เขาแจกทองกันจริง

เออเอางานนี้นะฮะแจกทองกันสะพัดเลยนะครับ
ตั้งแต่ทองมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่น บาท
แล้วก็แข่งขันตอบคำถามผู้ชนะนะครับ
จะได้เพิ่มมูลค่าทองคำเป็นหนึ่งแสนบาท
รวมมูลค่าแล้วก็ห้าล้านสี่แสนบาทเลยนะครับ
ครับอ้าวแล้ววันนี้เราได้เห็นโฉมหน้าคนดวงดีอีกหนึ่งคน

แต่คว้าทองไปเลยหนึ่งแสนบาท
บาทหวยไม่ต้องถูกเท่ากับคุณได้ทองหนึ่งแสนบาท

ได้แล้วครับ ทีมงานครับ

จงบอกชื่อเครื่องดนตรีไทย
จับเวลาคุณไอซ์ครับมาครับ

คุณปรีชาครับ ผู้ชนะที่ได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาท นาฏครับ
เพราะฉะนั้นคุณไปลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งถ่ายโดยไทยรัฐทีวีไม่ถูกปุ๊บ
นี่แหละครับโชคง่ายเพียงแค่ใช้ปลายนิ้ว
ย้ำนะฮะดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์
ดอกจันทร์สี่เหลี่ยมโทรออกฟรี ดอกจันห้าอีกทีนึง
ดอกจันทร์ห้าอีกทีเอาอีกทีนะฮะดอกจัน

ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรี

หลังสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอเคนะครับพักสักครู่นะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาน้องลิลลี่

เดี๋ยวกลับมาคุณดำเชิญครับ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียว รู้ไหม
จะยกให้เธอไปทั้ง ใจจะมีเพียงเธอ ตั้งใจ
ทำไมกล้าทำอะ
ที่บ้านรู้แล้วเหรอ หนูซ้อมทั้งคืนแล้วนะคะ เมื่อกี้นางซ้อมเต้นใหญ่เลยนาง
จะเป็นลิลลี่แต่ต้องยอมรับ สงกรานต์ที่ผ่าน
น้องเขามากเพราะตอนนี้เขารวยมากคุณแม่แล้วก็แบบซื้อบงซื้อบ้านให้พี่

ดูตั้งห้าหกล้าน เออ ตอนเนี้ย
คือเจนนี่เจนนี่ก็คือพี่
สาว เจนี่คือพี่เหมือนก็ไม่เทียบก่อนเลย
สาวแล้วก็ลิลลี่เออแองจี้เธอเหมือน
ลิลลี่นะลิลลี่ลิลลี่เธอเหมือน
อนนะเลิกคุยทั้งอำเภอ

ต้องยอมรับตั้งแต่สงการที่ผ่านมา
เนี่ยโด่งดังติดหูจริงฮะ

หลักมันทะลุร้อยไปแล้ว สี่วันทะลุสิบวันที่เปิดเพลงมันอะสี่ แต่มันแน่นอนมาก

หางเครื่องเลยเนาะอยู่กับพี่สาว

อยู่แล้วอยู่ทางใต้จ้ะวันดีคืนดี

ว่าดันให้น้อง

พี่สาวเขา ได้หมดถ้าสดชื่นตอนนั้นก็ดังมากจนคราวเนี้ย

แต่ท่าน่ะของน้องสาวคิดดูว่า

จะเลิกคุยทั้งอำเภอไอ้คนที่ควร

มันจะต้องหน้าประมาณยายาอุรัสยานึกออกป่

ของนาง จริงนางโตขึ้น นาง ตอนนี้นางเปลี่ยนไปเยอะมากดูดิ ไม่ มันก็มีราศีอะพอ
ฟันแล้วคนเราพอมันดังปุ๊บมันมีราศีในที่สุดนางเป็นคนนครนะฮะ
เป็นอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยให้พ่อกับแม่เนี่ย
ตอนนี้สิ่งที่บอกสองคนก็บอกเขาเห็นแม่เขาแม่ไม่เคยมีบ้าน อืม
ลูกสาวอายุยังไม่ทันที่ยี่สิบสี่ก็ซื้อบ้านให้แม่อยู่ ได้ซื้อบ้านให้แม่อยู่ นี่
เป็นของขวัญเรียกว่าเป็นรางวัลชีวิตเลยล่ะที่เด็กสองคนพี่น้องเนี่ย
ได้สร้างมันขึ้นมานะฮะทางด้านอ๊อฟดอกฟ้าอาสยาม
เขาโพสต์ชื่นชมถึงความสามารถของเด็กเจนนี่แล้วก็ลิลลี่ว่าเฮ้ย
พี่อ๊อฟขอแสดงความดีกับบ้านหลังใหม่ของเจนนี่แล้วก็ลิลลี่
ได้หมดถ้าสดชื่นด้วยนะคะน้องเจนนี่พาเดินชมรอบบ้านต้องบอกเลยว่า
บ้านสวยทุกมุมตกแต่งสวยงามทุกห้องต้นไม้รอบบ้านสดชื่น
หลังใหญ่โตยิ่งกว่าคฤหาสอีกค่ะภูมิใจแทนน้องแทนคุณพ่อคุณแม่เกดจริงค่ะ
ที่มีลูกสาวเก่งกระตันยูหาเงินสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโต
ให้ครอบครัวสองพี่น้องคนเก่งตัวเล็กนิดเดียวแต่ความสามารถความคิดสร้างสรรค์เนี่ย
เลิศสุดเลยขอให้น้องเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับเห็งรวยที่รักของประชาชน
ก็คือเอาจริงแต่ถ้าสมมุติ เขาชื่นใจเป็นเด็กที่เก่งมาก ชื่นใจเนอะ
เด็กแต่งหน้าเด็กแต่งหน้าชื่ออะไรนะเธอ เบตตี้เบตตี้ เนสตี้ เนสตี้ เนส

มันเองได้คนอื่นมันแต่งไม่ได้เลยมันแต่งคนอื่นไม่ได้มันแต่งหน้าหนูเป็นลิงเลยพี่
แต่พูดถึงสองคนนี้เขาก็มีความฝันนะเขาบอกว่า
เขาอยากให้เพลงของเขาเนี่ยได้เพลงของทางทางใต้อะทะลุร้อยล้านวิวสักทีอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนแบบทางใต้เนี่ยยัง ยังไม่ถึงสักทีตอนนี้เขาได้สมใจแล้ว จริง ไม่ถึง เอางี้มันทำให้
ว่ายังไงรู้ไหมเมื่อก่อนมันจะต้องมีแกรมมี่ อาร์ เอส อะไร อย่างนี้นะ ทุกวัน ไม่ใช่ละมันกลายเป็นแบบว่าเด็กทุกคนที่มีความสามารถมาใช้สื่อออนไลน์ไม่ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน แล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องละ

บอกว่าหันหน้าเข้าหากันจับมือเพื่อลูกนะคะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวเนาะว่าเขามีคดีกันว่าอืมน่า รัก
ใครจะเป็นคนเป็นได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงน้องนะคะ

ก็น้องทิมได้มีสิทธิ์ในการรับเลี้ยงลูกไปนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกันเรื่องโรงเรียนลูกใช่ไหม
ว่าแม่ก็ไปสมัครโรงเรียนนึงให้แล้ว

แล้วก็เกิดแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงกันดี
ณตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าน้องได้ตัดสินใจ

แล้วก็พ่อกับแม่ก็เป็นคนที่ไปส่ง

ก็ถือว่าความเป็นครอบครัวนะคะ

พ่อกับแม่ก็จะอยู่เคียงข้างน้องพี่พิมเสมอนะคะ
เขาบอกว่าแม้ความเป็นสามีภรรยาอาจจะจางหายนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วความเป็นพ่อแม่ก็ยังอยู่เสมอนะคะ

หวังว่าทั้งสองคนก็คงจะออกหาทางร่วมทางออกร่วมกันได้

ตอนเขาแต่งงานเรายังแบบอุ้ยน่ารักอะ

ตอนนี้รู้สึกว่าตายก็รู้สึกจะคลายเครียดลงไปได้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะ

จ้ะ นะครับ มีคนถามคุณแม่คุยเรื่องอะไรคะในมือถือ

คุยกับรายการคิวศึกสิบสองราศี
นี่ไงก็บอกตกลงได้เป็นนายกเหรอ

เขาบอกเขาโต้อยู่เขาไม่ได้ย้ายซบช่องสาม
แต่ไอ้คนของเรามันเขียนว่าย้ายขวัญไปเบรกหน้าค่ะ
ไม่รู้จะย้ายไปช่องสามหรือย้ายไปเบรกหน้าเอายังไง
อัปเดตกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันค่ะ
ไปขวัญอุสามณีกันสักนิดหนึ่งเขาบอกว่ามีข่าวว่าไปอยู่ช่องสาม

เจ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือไปเซ็นสัญญากับช่องสาม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนโทรไปคอนเฟิร์มคิวงานกับขวัญ
ปรากฏว่าขวัญก็บอกว่าฝากแจ้งเรื่องนี้ให้กับช่องสามทราบด้วย
ทุกคนก็เลยไปตีประเด็นว่าอ๋อเขาย้ายไปอยู่ช่องสามแล้ว

ไม่ต้องรอฟังอะไรอีกแล้วนะขวัญบอกตรงนี้เลยว่า
ที่อยู่ในเนื้อข่าวนั้นไม่มีคำไหนที่เป็นคำพูดของขวัญเลย
เขาบอกว่าอย่าทำกันแบบนี้เลยขอร้องเถอะ
ไม่ได้ย้าย มีคนขอไอจีน้องแองจี้นะคะลูก เออเขาบอกเขาไม่ได้ย้าย
แองจี้เซ็กซี่สตาร์ไงแม่เนี่ย บอกเขาไป เดี๋ยวเวลาหมด อีกหนึ่งข่าวฮะเกี่ยวกับคุณเสกโลโซเนี่ย
หลังจากที่คุณการวิพากรเนี่ยอดีตภรรยาของเสกโลโซเนี่ย
โพสต์บอกว่าเสกไม่ได้ไปร่วมงานรับปริญญาของน้องเสือ
น้องเสือคือลูกชายคนโตที่ต่างประเทศ

อีงูเหลือมคนใกล้ชิดของเสก

ล่าสุดนะคุณเสกก็โพสต์เฟซบุ๊กฮะ
ว่าก็ได้มีการโพสต์ภาพที่คุณเสกพร้อมแคปชั่นสั้นว่า
ป่วยอยู่อีฟเขาไม่เกี่ยว

คาดว่านี่แหละเป็นการชี้แจงอยู่แล้วว่าทำไมถึงไม่ได้ไปรับปริญญาลูก
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์กันรัวนะฮะ

บ้างก็มองว่าควรจะไปนะ
รับปริญญาเพราะลูกก็เรียนจบเมืองนอกเมืองนาด้วย

ทางด้านคุณการก็โพสต์ไอจีต่ออีกคุณหนุ่ม
อ้ย นะบอกว่าอีเหลือมร้อนตัว อีเหลือมร้อนตัวโพสต์เองตามฟอร์ม ว่าอะไรครับ โอ้โห
ใครจะปกป้องคนอย่างมึงนะมีแต่ตัวมึงอะสิ
เอานั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นนี่นี่ข้างหลังคุณหันไปดูสิ โอ้ยเป็นมือ

ตกใจยิ่งกว่าข่าวทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เน

ไว้ให้พวกแบบจุดทูปดอกนึงแล้วผีมาเอามือมาจกเห็นไหมเล่า
บอกมึงเนี่ยมันชั่วจริงต้องก้มหน้าโดนประนามหยามเหยียดต่อไป
คนชั่วงานลูกเขาแท้ความอัปลักษณ์ของมึงค่อย
ค่อยออกมาให้ชาวบ้านเขารับรู้แล้ว

ขนของออกจากบ้านลูกกูเดี๋ยวนี้
มึงยังไม่ทำยังยังยัง
หมดเวลาแล้วล่ะถ้าสมมุติด่าอีกก็ไปหาเอาเองนะฮะ เอาลาไปก่อน
นะฮะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะฮะ

เขารีบครับมีคนรออยู่ ขอบคุณที่รับชมค่ะ